ผ้าหยอดเหรียญแล้ว พอเขาเดินกลับมาแล้วเขาเปิดออกมาเลยอืม
ปรากฏว่าผ้าห่มมันก็ยังไม่แห้งเหมือนไปเปิดก่อนเวลามัน
สุดท้ายโมโหให้ของลับกับกล้องวงจรปิดแล้วเอาก้อนอิดไปปลาใส่เครื่องซักผ้า

เป็นอะไรเขาทำอะไรของเขา
งงจังเลยว่าคุณโกรธอะไรขนาดนั้นคะ
อุตส่าห์วิ่งไปหาอิดแล้ววิ่งกลับมาใส่

นี่ฮะความยาวคลิปนี้สักสองนาทีได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เก้าเมษายนที่ผ่านมาเวลาประมาณสี่โมงเย็น

เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแน่นอนกล้องวงจรปิดมีนี่เครื่องซักผ้าตั้งเรียงยาวทีเดียวนะ
ก็เนี่ยชายหญิงคู่หนึ่งเข้ามาซักผ้าห่มเป็นผ้าปูที่นอนด้วยนะฮะแล้วก็เหมือนไม่พอใจครับที่เครื่องซักผ้ามันปั่นแล้วมันไม่แห้งอะ
ผู้ชายที่มาด้วยกันก็คาดว่าเป็นแฟนกันเดินมาถึงชูนิ้วกลางให้ของลับกับกล้องวงจรปิดประหนึ่งว่าด่าเจ้าของนะฮะ
แล้วก็ตะโกนด่าใส่กล้องมาด้วยแล้วก็ยังเดินออกไปถือก้อนอิดก้อนใหญ่กลับมาแล้วก็ใส่ไว้ในเครื่องซักผ้าเครื่องนั้นแหละ นะฮะ
คือแน่นอนเราถามว่าทำไปทำไมเครื่องซักผ้ามันไม่แห้งใช่ไหมแล้วมันเป็นชนวนทำให้เขาโมโหขนาดนี้เลยเหรอนะฮะ
เนื่องจากว่าอะไรฝ่ายผู้หญิงอะเอาผ้าห่มมาซักตอนบ่ายสองโมงสิบสี่นาทีเอามาใส่เครื่องเสร็จปุ๊บเปิดเครื่องทำงานปกติจนกระทั่งบ่ายสามโมงหกนาที
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็เดินกลับมาเปิดเครื่องซักผ้าออกตอนนั้นเครื่องทำงานอยู่นะ มันยังซักไม่เสร็จแน่นอนนะฮะพอเครื่องซักผ้ามันยังซักไม่เสร็จแล้วมีคนไปเปิดมันก็หยุดทำงานใช่ไหม อืม ค่ะ
พอเครื่องหยุดเอ้าพอเปิดดูเอ้าทำไมมันยังไม่แห้งเอาแน่นอนสิฮะมันยังซักไม่เสร็จมันก็ไม่แห้งสิครับทำให้ผู้ชายที่มาด้วยไม่พอใจที่ซักแล้วมันไม่แห้งก็เลยมีพฤติกรรมตามคลิปตามภาพที่เห็นแล้วก็ยังเอาก้อนอิฐมาใส่เอาไว้ด้วยนะฮะหลังจากเกิดเหตุเจ้าของร้านก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในกลุ่มเลยอยากดังเดี๋ยวจัดให
บอกว่าโอ้โหลูกค้าทำตัวไม่น่ารักเลยร้านเลยทำคลิปแนะนำแบบน่ารักน่ารักฝากไปถึงลูกค้าแบบนี้ด้วยว่าเออมันไม่ควรทำก็คุณไปเปิดตอนที่มันยังซักไม่เสร็จอะมัน ก็เลยยังไม่แห้งอะนะฮะ อืมเออ เขาอุตส่าห์ใส่เพลงให้ใจเย็นลงนะ